ปินนะครับเวลาไปร้องออกงานต่างๆเนี่ยจะมีข่าวที่เขาถูกทำร้าย
แล้วก็ถูกทำเรื่องราวที่ทำให้เขาเครียดหนักเจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจ

คุณโจอี้นักร้องเพลงณหน้าทอง

เดี๋ยวลองดูภาพนะครับทวนความจำกันนิดหนึ่ง
คุณโจอี้ภูวศิษฐ์เนี่ยนะฮะร้องเพลงอยู่ดีมีคนกำเงินมา

ประเด็นนี้เพิ่งจะเป็นข่าวดังกันไป
แล้วก็เพิ่งจะเริ่มซาไปเองนะครับ
ล่าสุดเกิดเรื่องกับคุณเอ๊ะจิรากรครับ
คุณเอสจิรากรก็เป็นนักร้องดังเหมือนกัน

ใจกลางความรู้สึกดีกำลังร้องเพลง
ปรากฏว่ามีลูกค้าเดินขึ้นไป

ไปกระซิบขอเพลงหรือทำอะไรหรือเปล่า จู่ๆกาดมาห้ามผลักกาดแล้วก็ชกฮะ พอกาดเข้าไปล็อกตัว
เอาแก้วที่เขาถือเนี่ยสาดด้วยฮะแบบนี้ เอาลงมาข้างล่างยังไม่หยุดครับยังไม่หยุดจนกระทั่งต้องมีคนเข้าไปช่วยกันล็อกคอแล้วก็

ล่าสุดภรรยาน้าเอ๊ะส่งคลิปนี้มาให้เมื่อคืน
เอ๊ะจิรากรโดนแขกบุกขึ้นไปต่อยหน้าบนเวที

แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมาก
ตำหนิพฤติกรรมของผู้ชายที่ไปต่อยคุณเอ๊ะ
ก็คือคนชุดขาวคนนี้
บางส่วนก็มองว่าเอ๊ะกาดของร้านเข้าไป

ตัดสินใจช้าไปไหมหรือยังไง
บางส่วนก็มองว่าแหมถ้าจะไปบอกว่า
เพราะศิลปินเขาให้ความเป็นกันเอง
กับลูกค้ามากเกินไปเลยเป็นต้นเหตุไหม

เพราะถ้าหากว่าศิลปินไม่เป็นกันเองกับพี่น้องประชาชน
หรือว่าลูกค้าเดี๋ยวก็โดนหาว่ายิงอีก

รักในผลงานรักในตัวศิลปิน

ขอบคุณทุกความห่วงใยของทุกคนนะครับ
ช่วงนี้นักร้องโดนกันเยอะจริง
เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดทางออนไลน์จากคุณเอสจิรากรนะครับ
คำนี้สำคัญเลยค่ะควรให้เกียรติกันนะ

ก็เหมือนกับเคสคุณโจอี้ภูวศิษฐ์ก็เหมือนกัน
คือรักกันก็ชื่นชอบกันแต่ว่าก็ต้องให้เกียรติกันด้วยนะครับ
และถ้าหากว่าไปดูสถิติครับ
ทางด้านของข้อมูลที่เรารวบรวมมา
ในห่วงประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ยหลายเคสเลยนะครับ
แล้วข้อมูลนี้ก็ตรงกันกับที่คุณเบนซ์อาปาเช่ก็นับเหตุการณ์เหมือนกันเลย อืม
มีแย่งไมค์นักร้องบนเวทีตอนนั้นถัดมาอีกแปดวันยี่สิบแปดมกราคมมี
ลูกค้าเอาเงินปลาใส่หน้าคุณโจอี้เจ้าของเพลงณหน้าทองสี่
กุมภาพันธ์มีลูกค้าเป็นแขกในร้านบุกขึ้นไปต่อยหน้านักร้อง
ดังอย่างคุณเอ๊ะจิรากรคือนักร้องแต่ละคนนี่โดนกันน่วมเลย
ครับเนี่ยฮะ ความสุขความสนุกต้องหยุดลง กรณีของคุณเอ๊ะจิรากรเนี่ย
หลายคนก็ถามไปที่ร้านเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วร้านว่ายังไงบ้าง
เราพยายามสอบถามไปก่อนหน้านี้แต่เห็นร้านเนี่ยยังเงียบอยู่
นะครับไปดูความเคลื่อนไหวในออนไลน์ก็เห็นว่ามีการโพสต์คลิป
วีดีโอบรรยากาศงานคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้ที่ร้านแล้วก็มีข้อความ
เดี๋ยวลองดูโพสต์นะฮะ บอกว่าผ่านไปได้เกือบจะสมบูรณ์แบบ
เสียดายดันมีมารผจญเนี่ยครับข้อความ แต่ก็ทำอะไรพวกเราไม่
ได้ยอดขายทะลุเป้าเหมือนเดิมขอบคุณศิลปินเอ๊ะจิรากรขอบคุณ
ลูกค้าที่อุดหนุนแล้วก็มีอีโมจิเป็นรูปแบบยิ้มจนตาเป็น
หัวใจแล้วก็มีรูปหัวใจด้วยนะครับ จากนั้นคุณเบนซ์อาปาเช่
ก็โพสต์ข้อความบอกว่าทางร้านติดต่อกลับมาแล้วเดี๋ยวพรุ่ง
นี้ทางคุณกันจอมพลังจะพาคุณเอ๊จิรากรนักร้องเนี่ยนะครับแล้วก็เป็น
ผู้เสียหายที่ถูกต่อยไปแจ้งความ ในขณะเดียวกันครับเห็นว่า
วันนี้คุณเอ๊ะเองเนี่ยก็มีเดินสายไปร้องเพลงขึ้นเหนือไปเชียงราย
นะครับล่าสุดเนี่ยคุณเอ๊ะจิรากรบอกว่าวันอังคารที่เจ็ดกุมภาพันธ์
โมงเช้าจะเดินทางไปที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ซึ่งอยู่ใน
พื้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับเพื่อไปแจ้งความ นอกจากนี้
ก็เดี๋ยวจะมีไปออกรายการให้สัมภาษณ์หลังจากนั้นก็คงจะมี
การเปิดใจกับนักข่าว เย็นที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมและพี่
มิ้วครับ นายพัฒนาชัยอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นเจ้าของร้านที่เมื่อกี้เขา
ตั้งอยู่ที่ปฐุมธานีเปิดใจเล่าให้ฟังก่อนจะเกิดเหตุประมาณ
ทุ่มครับผู้ชายคนที่เราเห็นในคลิปขึ้นภาพคู่ขนานเลย
ก็ได้ครับคนชุดขาวที่เดินไปหาคุณเอ๊ะนั่นน่ะ ไม่ใช่
ลูกค้าประจำของร้านแต่พอเขาเมาได้ที่ตอนแรกเดิน
จากนั้นรอบที่สองเดินถือแก้วกลับมาอีก

ก็เข้าใจว่าสงสัยคงส่งให้ดื่มธรรมดา

ปรากฏว่าเขาอยากฟาดหมัดใส่คุณเอ๊ะ
จังหวะนั้นอาจจะทำให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า

เลยทำให้ก่อเหตุดังกล่าวลองฟังเพิ่มเติมครับ

พอก้าวขึ้นเวทีทางกาดเขาก็อย่างที่คุยตกลงกันอยู่แล้วล่ะ
คือ ลูกค้าหรือคนดูเนี่ยขึ้นไปบนเวทีไม่ได้
พอขึ้นไปกาดเขาก็เลยต้องกันตัวลงมา
ชายเสื้อขาวเขาคงหุดหงิดแหละไปดึงเขาลงมา
เขาก็เลยผลักกะพอผลักกะแล้วก็หันไป

หลังจากเกิดเรื่องคุณเอ๊กลับมาที่ห้องรับรอง
แล้วก็พบว่ามีอาการฟกช้ำกกหูด้านซ้าย
ระหว่างที่ร้านแจ้งไปที่ตำรวจให้มาตรวจสอบ
คนที่ก่อเหตุชุดขาวคนนี้ครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
อาศัยนาทีชุลมุนขับรถหลบหนีออกไปเลยนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ร้านจะนำหลักฐานทั้งหมด
ไปแจ้งความกับตำรวจในพื้นที่เอาผิดถึงที่สุด

เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์แรกที่รุนแรงที่สุด

ร้านไปแจ้งความพรุ่งนี้วันจันทร์
ส่วนคุณเอ๊ะจะไปวันที่เจ็ดวันอังคารนะฮะ

วันนี้เนี่ยคุณเอสจิรากรมีคิวแสดงคอนเสิร์ต

ที่จังหวัดเชียงรายแถวสนามบินเก่า
นี่นะฮะ เวลาสองทุ่มก็เนี่ยใกล้จะขึ้นเวทีแล้วครับตอนนี้

เจ้าตัวยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะครับ
ก็แค่มีการอัปเดตผ่านเฟซบุ๊คไปก่อนหน้านี้
แล้วก็แจ้งเรื่องราวผ่านทางคุณเบ้นอาปาเช่

กับทางคุณกันจอมพลังเตรียมที่จะแจ้งความเอาผิดต่อไป
ในขณะที่ต้นสังกัดของคุณเอสจิรากร
มีเอกสารล่าสุดให้คุณผู้ชมได้ชม
นี่ฮะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นศิลปินในสังกัดของค่ายมีเรคคอร์สนะฮะ
ถูกทำร้ายร่างกายระหว่างแสดงบนเวทีที่ร้านแห่งหนึ่ง
เมื่อคืนนี้สี่กุมภาพันธ์
ตอนนี้คุณเอ๊จิรากรเข้ารับการตรวจร่างกายแล้ว
บาดเจ็บเล็กน้อยทางค่ายขอประนามฮะ
ค่ะ ค่ายออกเอกสารประนามการกระทำดังกล่าว
ที่ทำให้ศิลปินและคนในร้านเนี่ยแทนที่เขาจะได้มอบความสุข
และมีความสนุกกันต้องยุติลง
และจะดำเนินการทางกฎหมายกับคนกระทำผิดถึงที่สุด
ถ้ามีความคืบหน้าจะอัปเดตเพิ่มเติมและแจ้งให้ทราบต่อไป
นี่คือเอกสารล่าสุดจากค่ายต้นสังกัดนะฮะ
ค่ะถูกประนามก็เป็นบทลงโทษทางสังคม
แต่การดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
อันนี้ก็ต้องดำเนินการควบคู่กันไป
เพราะมันก็คือการทำร้ายร่างกาย อืมนะคะแต่ก็แหมกลัวจะแบบ ใช่ครับ
ผมเมารู้ เท่าไม่ถึงการ ไหว้สวยรวยกระเช้าอีกหรือ เปล่าก็ ไม่รู้ อา อา เนี่ย แหละครับ